อยากได้ใบดำแต่ว่าอย่าลุ้นมากไปจนเป็นลมเป็นแรงนะคะ
จิบน้ำดื่มเป็นประจำด้วยฮีสโตรกรอคุณอยู่ถามหาคุณอยู่
อุณหภูมิวันนี้ มากกว่า สี่สิบ องศาเซลเซียสนะคะ ถ้าวัดจากเทอร์โมมิ
เตอร์นะแต่ถ้าดัชนีความร้อนซึ่งแต่ละคน
ก็แตกต่างกันไปอีกบวกขึ้นไปเลยค่ะ
ยาวจนไปถึงบวกสิบนู่นแหละห้าสิบองศาเซลเซียสได้เลยนะคะ
จะมาช่วยดับร้อนไหม
ภาพถ่ายดาวเทียมนะคะตีห้าห้าสิบห้านาทีตอนนี้ค่ะ
ไม่มีกลุ่มเมฆเลยในพื้นที่ประเทศไทยค่ะ
วันนี้ปัจจัยที่ทำให้เกิดฝนก็น้อยเช่นเดียวกันนะคะ
ดูเรื่องของฝนที่จะเกิดขึ้นในแต่ละช่วงเวลา
คุณผู้ชมก็ไม่มีอีกนั่นแหละ
แต่ถ้าเห็นเป็นสัญลักษณ์เนี่ยก็คือ
มันเป็นลักษณะของเมฆอุ้มฝนนะคะ
เขาอุ้มมาแล้วก็เหมือนจะตกนะเป็นครึ้มนะ
สรุปก็พัดหายไปอีกเหมือนเดิม
แต่ถ้าจะมีฝนจริงจะมีในภาคใต้ค่ะ
บ่ายจนถึงค่ำแต่ก็นั่นแหละ

ถ้าฝนเกิดขึ้นก็เป็นฝนที่บางเบามาก
คลื่นบอกก่อนนะช่วงนี้คือช่วงแม้ว่าจะเป็นช่วงที่ร้อน

ก็เลยทำให้การท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นทะเลหรือว่าน้ำตก

ทั้งอันดามันและอ่าวไทยคลื่นสูงไม่เกินหนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตรค่ะ